คุณมิ้นมรกฏชมบุญเจ้าของธุรกิจทิสกาฟี่
ธุรกิจที่หยิบอาหารไทยมาทำหมอนด้วยลวดลายสมจริง
สามารถสร้างรายได้กว่าเจ็ดหลัก
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับช่วงแม่บ้านพารวยค่ะ
และเมื่อสักครู่นี้นะคุณมินได้สาธิตวิธีการทำแล้วซึ่งตอนนี้ถึงเวลาเราสองคน ถึงเวลาเราสองคนต้องทานดูสิ แน่นอน
เผื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยดูว่าถ้าเราสองคนทำได้เนี่ย
คุณผู้ชมทางบ้านก็อาจจะทำได้แล้วก็เอาไปคิดพัฒนาต่อยอดเป็นธุรกิจเพิ่มเติม
ก็ได้ก็ได้พูดคุยอย่างนี้เหมือนว่าทำกันง่าย
หรือบอกว่าโอ๊ยเขาชำนาญทำได้ มันก็มี
เดี๋ยว ลูกกับแม่พอเชื่อแต่ลูกคนนั้นน่ะสิเดี๋ยวจะต้องมาดูกันนะ บ้างแม่
เพราะว่ากว่าจะทำออกมาได้นี่ต้องบอกเลยถ่ายรูปเอาไปพิมพ์อะไรต่างนานา
แต่แม่จะให้ลูกทั้งสองลัดขั้นตอน ลัดยังไง
เข้ามาถึงเย็บมือเหมือนคุณมิ้นแล้วก็ยัดนี่
เย็บเนี่ยแหละแม่ เย็บเนี่ยแหละไม่ได้แล้วแหละ
ลูกอภิษลูกกาวเราแบ่งทีมเลยกาวมาอยู่กับแม่

ของกาวจะทำลูก กุ้งแม่น้ำขนาด

เอาล่ะค่ะ ได้เวลามา battle กันแล้ว
เรามาดูกันว่าหมอนของใครจะทำได้สมบูรณ์แบบที่สุด
ซึ่งขั้นตอนแรกก็เริ่มจากการยัดใยสังเคราะห์เข้าไปให้แน่น
ไม่งั้นหมอนอาหารจะดูไม่น่ากินเอานะคะ
เมื่อยัดใหญ่ได้ที่แล้วก็มาเริ่มเย็บปิดปากหมอนกันค่ะ
บอกเลยว่าเป็นการโชว์ฝีมือเย็บปักถักร้อยจริง
เพราะไม่งั้นเวลากอดหมอนไส้จะหลุดรุ่ยออกมาได้นะคะ
และขั้นตอนสุดท้ายก็เอาปลอกหมอนอาหารมาใส่เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้
แหม เรื่องงานเย็บปักถักร้อยเนี่ย
แม่บ้านอ๋อมแม่บ้านไอก็ทำได้ไม่แพ้ใครนะคะ

ทีนี้เนี่ยสามีต้องภาคภูมิใจว่ากาวทำกุ้งเผาได้
เพราะแล้วเดี๋ยวกาวจะทำเป็นของรางวัลให้สามีเพราะว่าสามีแพ้กุ้ง
ยัดให้ได้ก่อนเพราะว่ากุ้งเรามีหางอด้วย
ถ้าเป็นคุณแม่นะแม่จะยัดตรงหางก่อนที่งองอ

อุ้ยตายแล้วอุ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยปลาหมึก

เสร็จแล้วนะคะปลาหมึกอันนี้เป็นปลาหมึกชนิดไหนคะ
หมึกกล้วยหมึก หมึกกล้วย หมึกกล้วยเชิญยิ้มเนาะ หมึกกล้วยค่ะ

อย่าใช้คำว่าเราสิแม่อยู่ตรงกลาง

มิ้น ไม่ใหญ่หรอก เห็นไหม เออ เอาหางเข้าไปก่อน อ๋อ ใช้ความใจเย็น
ของเราอะยากตรงหางเนี่ย อ๋อของเรามีความยากอ๋อดีบหนีบหางก่อนหนีบ
นี่ไง เขามีเทคนิค อ๋อต้องมี
มีความซับซ้อนละเอียดอ่อน

โอ้ย เหนื่อยจริง
ก็อยากให้แม่ไม่หงุดหงิดไงแม่จะได้
ยิ่งหงุดหงิดหนักกว่าเดิมอีก โอ้ดูสิ
เห็นไหมอุ้ยของกาวสวยมากเลยอะ อุ้ยใหญ่ไปอะ ไม่ใหญ่ไปค่ะ

ค่ะแม่ เขาปิดแล้ว นี่ กุ้ง ของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองคนเลย

เชื่อค่ะว่าแค่หมอนะถือว่าเป็นสิ่งของที่ใกล้ตัวมาก
ทุกบ้านมีแต่พอมีไอเดียปุ๊บ
สามารถเอามาเป็นธุรกิจที่แบบว่าต่อยอดไปได้อีกไกลเลยแหละ

คุณแม่บ้านนะคะสามารถทำได้ง่ายเลย
คุณมิ้นมีหมอนน่ารักมาแจกคุณผู้ชมด้วย

เอาอย่างนี้ดีกว่าสุดท้ายแล้ว
คุณมิ้นนะคะให้ฝากข้อคิดดีในการทำธุรกิจนะคะ

ถ้าคุณผู้ชมอยากจะอุดหนุนหรืออะไรเนี่ย

ให้ฝากถึงข้อคิดก่อน
ก็ของมิ้นจริงๆ ถ้าถ้าเริ่มจากของมิ้นเอง
เริ่มจากสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัว
แล้วก็เริ่มจากสิ่งที่เรารักก่อน
เพราะว่าถ้าเรารักมันแล้วเราจะทำมันได้นาน
แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขทำ

ก็มีหน้าร้านที่เมกะบางนาค่ะ

มีเฟซบุ๊คอะไรไหมคะ?
คอม โอ้ยนี่นะเห็นไหมคะ
ต้องบอกว่าคนเรามีไอเดียอย่างเดียวไม่ได้

วันนี้ก็ส่งมอบไอเดียดี

วันหน้าเป็นคนที่มาแบ่งเรื่องราวดีให้กับเรา
ทำธุรกิจต่อกันไปในรายการเราก็ได้เนอะ

ว่าที่เศรษฐีนีคนต่อไปเลย

อ้าวก็คุณผู้ชมทางบ้านนั่นแหละ

ต้อนรับเศรษฐีนะเออคนต่อไป
เอางี้ใครมีไอเดียดีนะคะ
ที่อยากจะมาเผยแพร่แล้วมาบอกต่อแบบนี้นะคะ
ใช่และสำหรับคุณผู้ชมที่ดูไม่ทันนะคะ

วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลาไปพร้อมธุรกิจน่ารัก

เลยนะคะ สวัสดีค่ะ

ตอนเด็กๆกาวก็ป้อนปลาทูให้ตุ๊กตากาว กินนะ แม่เอาข้างนี้เข้าไปก่อน

คุณแม่เนี่ยอยากจะให้สักพันหนึ่งนี่ดูนี่
อภิษเย็บเนียนมาก ตรงไหนอะ ไม่ใช่ตรงนี้ อภิษเย็บตรงนี้ อ๋อตรงนี้เรื่องของธรรมชาตินะคะ
กฎธรรมชาติที่พอปลาหมึกอายุเยอะมันจะเนื้อเหี่ยวบ้าง